คือเขาบอกว่าเป็นเรื่องของอาถรรพ์

เขาบอกว่าคลองตรงนี้มันเป็นคลองมรณะ
เพราะว่าเคยมีคนมาจมน้ำตาย

คือหาไม่เจอจะต้องจุดทูปขอขมาก่อน

กับผู้ชายวัยสี่สิบสองปีที่หายออกจากบ้าน
แล้วท้ายที่สุดมาเจอเป็นศพอยู่ในคลองนี้
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติที่สระบุรี
รวมถึงกู้ภัยทีมนักประดาน้ำ
งมค้นร่างของนายยิ่งยศโสภาพรมวัยสี่สิบสองปี
คือนายยิ่งยศเนี่ยพลัดตกลงไปในคลองน้ำวังไส
อยู่ห่างจากบ้านของตัวเองประมาณสองร้อยเมตร
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรี
เจ้าหน้าที่เนี่ยงมหามันยากลำบากมากคุณผู้ชม
คลองนี้เป็นคลองที่ยาวผ่านหลายตำบลเลยค่ะ
แล้วคลองนี้มันลึกประมาณห้าเมตร
คุณผู้ชมดูสีน้ำสิคะสีน้ำมันขุ่นมันเข้มมันดำ
นักประดาน้ำเนี่ยเขาต้องสลับสับเปลี่ยนกัน
งมค้นหาอยู่สามรอบเกือบสองชั่วโมง
ก็ยังไม่เจอร่างของนายยิ่งยศนะคะ
จนเวลาผ่านไปหกชั่วโมงถึงจะเจอร่างของผู้ตาย
คือมีญาติเขาไปดูหมอ แล้วหมอดูบอก
ว่านายยิ่งยศจมน้ำอยู่ที่บริเวณจอมปลวก

ทีนี้ญาติก็เลยมาบอกนักประดาน้ำค่ะ
นักประดาน้ำก็ปักหมุดปักพิกัดตรงนี้เลย

พอเจอร่างเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหญาติก็ร้องไห้ระงมเลยนะคะ

ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนี่คุณแม่ค่ะ

แล้วแม่บอกว่าลูกหายตัวไปเมื่อวานเย็น
กลุ่มเพื่อนก็มาบอกว่าลูกเมา
อาจจะพลัดตกลงไปในคลองจนตายหรือเปล่าแม่
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าคลองนี้มีเรื่องของอาถรรพ์บังตา
เพราะถ้าเกิดว่าใครมาตกน้ำตกท่าหรือว่ามาจมน้ำบริเวณนี้
จะต้องมีการจุดทูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะเจอ
แล้วอย่างเหตุการณ์ของนายยิ่งยศเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
จะต้องจุดทูปขอขมาเนี่ยสามรอบนะ
ถึงจะงมนักประดาน้ำถึงจะงมไปแล้วก็เจอศพ
ชาวบ้านบอกว่าเคยมีคนจมน้ำตายตรงนี้
ไม่ต่ำกว่าสองศพแล้วก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ตอนนั้นกู้ภัยก็ยังหาไม่เจอต้องมีการจุดทูปขอขมาเหมือนกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็สำรวจบริเวณรอบคลองในรัศมีที่ใกล้เคียง
ก็ไปเจอรองเท้าแตะคู่หนึ่งเจอยาสูบห่อหนึ่งเจอไฟแชค
ซึ่งทั้งหมดทั้งรองเท้าแตะยาสูบไฟแชค
คาดว่าน่าจะเป็นของนายยิ่งยศผู้ตายตกอยู่
แล้วก็จากการตรวจสอบสภาพศพก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไรนะคะ
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าผู้ตายเนี่ย อาจจะพลัดตกน้ำเพราะว่าเมา
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมีการส่งศพไปตรวจสอบ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็จะไปติดต่อรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ